ก็มีเหมือนกันนะฮะแหมมันแข่งกันมันก็ต้องทำข้างหลัง

แต่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ฉากที่อยู่ข้างหลังบนสแตนมันพัง
มาคุณผู้ชมแล้วมันทับน้องซึ่ง
ครับไปดูภาพครับ พร้อมแล้วสีฟ้า เริ่มได้เลย
ครับเชียร์ได้เลย เดี๋ยวดูก่อนนะครับหยุดเกมก่อนนะหยุดเกมก่อนนะ

แต่น้องที่นั่งอยู่บนสแตนเขาไม่ทราบว่าไอ้ฉากหลังมันจะพัง
ค่ะเพราะมันทุกคนก็นั่งหันหลังให้

มันจะมีห้าสแตนห้าสีใช่ไหม นี่ ค่ะ
สีที่สองพังลงมาแบบนี้ครับ แล้วทับเด็กที่นั่งบนสแตนเชียร์หมดเลยครับ
กรีดร้องด้วยความนี่แล้วมันเป็นไม้เป็นโครงเหล็กหมดเลยฮะ

ใช่ครับโอ้น้องบาดเจ็บกันหลายคนเหมือนกันครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในงานแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลสะครูอำเภอสุวรรณภูมิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงกว่าของเมื่อวาน
หลังจากเกิดเหตุก็ต้องโทรหากู้ชีพกู้ภัย
นำรถพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือนักเรียนที่บาดเจ็บครับ
นักเรียนหญิงนักเรียนชายบาดเจ็บรวมสิบสองคนก็บาดเจ็บเล็กน้อย
ปฐมพยาบาลกันไปห้าคนแต่มีเจ็ดคนต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้เนี่ยเบื้องต้นทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียน
แน่นอนก็มีการจัดสแตนเชียร์มีกองเชียร์ก็ต้องทำชงทำฉาก
ให้มันสวยงามยิ่งใหญ่อลังการนักเรียนก็เลยไปเช่านั่งร้านมาทำสแตนเชียร์กัน
จุดเกิดเหตุก็เป็นสแตนใช่ไหมของสีชมพู
โครงเหล็กเนี่ยต่อเติมขึ้นไปสูงเชียวครับคุณผู้ชม
ติดป้ายกว้างสิบสองเมตรสูงหกเมตรแปดสิบเซนติเมตร
แล้วจังหวะที่เกิดเหตุลมพัดแรงลมพัดแรง
ด้วยความที่โครงสร้างตรงนี้มันไม่ใช่โครงสร้างเดิมของอัศจรรย์อัศจรรย์นะฮะ
คือเป็นเป็นที่เขาเช่ามาต่อเติมขึ้นไปมันไม่ได้แบบมั่นคงเท่าไห
พอลมพัดมันก็พังความสูงแล้วก็มีโครงกั้นไว้นิดหน่อยใช่ไหม
แล้วก็แรงที่น้องเขาก็ชงกระเชียร์อะไรอย่างนี้นะฮะนะครับ
เอาไปฟังเสียงนักเรียนหน่อยแล้วกันนะครับ สีชมพูมันเป็นยังไงลูกเมื่อวาน มันเป็น ป้ายตรงนั้นมันทับลงมาครับ ไม่ได้ล่มครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อัฒจันทร์ล่มนะ อ๋อไอ้ป้ายสูงสูงมันถูกลม ลมแรงไหมลูกเมื่อวาน อ๋อมันก็เลยหักทับลงมาเนี่ย ครับ แรงครับ
สาเหตุก็ตามที่เราคาดการณ์เมื่อสักครู่ก็คือโครงสร้างมันอาจจะไม่แข็งแรง
อย่างที่บอกว่าเช่านั่งร้านมาแล้วก็มาต่อต่อขึ้นไปอีกทีนึงนะฮะ

จังหวะที่จัดงานลมแรงพอดีครับ
ลมมันพัดมาก็อาจจะทำให้ไม่สามารถจะต้านแทนแรงลมได้นะ